จะเป็นเทปสุดท้าย แล้วก็

ตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป แต่พวกเราไม่ได้หายไปไหน

จอเป็นเพื่อนกับทุกท่านนะครับ

ดูโปรแกรมมาซะก่อนก่อนที่จะไปเอาข้อ
ข้อมูลจากทั้งคุณเอกแล้วก็พี่

คู่เหมือนเดิมนะคะคู่แรกค่ะ
ปอนด์นะคะเพชรพงันสสุขสมนะคะ

ไข่แก้วส่วนคู่ที่สองค่ะหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์

เข้มมวยไทยค่ะคู่รองวันนี้นะคะมีการต่อน้ำ

ช่วยนะคะมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ต่อน้ำหนัก

นี่มา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ คู่เอกนะคะมีการต่อ ครับ
น้ำหนักกันเหมือนกันค่ะขุนศึกพอสวนทองมาที่หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะคะ
น้ำหนักมากกว่าช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์มาที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ค่ะ
ส่วนสองคู่สุดท้ายนะคะหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ค่ะ
ธีรเดชสิทธิ์พลโทสุพศนะคะ
เจอกับราชประชาสิทธิ์เพชรมณี
และคู่สุดท้ายหนึ่งร้อยแปดปอนด์แสงศักดาสิทธิ์ทุ่งไก่ค่ะ
เจอกับพระเด็จศึกสกสุงหายิมค่ะ
เราสามคนคงได้แค่อ่านชื่อนักมวยแล้วก็รุ่นให้ถูกต้องนะครับ
แต่ว่าข้อมูลเด็ดเนี่ยอยู่ที่สองคนนี้เขารออยู่แล้ว

สวัสดีครับ อยู่กับผม เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ สวัสดีครับ
ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ
ก่อนที่เราจะมาปล่อยของกันเดี๋ยวเราขอแจ้งแฟนบัตรมวยก่อน
ว่าศึกยอดมวยไทยรัฐจะย้ายเวลาถ่ายทอดสดใช่ไหมพี่ชัย

เริ่มมาถ่ายทอดสดเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปครับ ครับ อ่า หลัง

นี่ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายที่ถ่ายบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น
เอามาปล่อยของกันเลยว่างที่คู่เอก ก่อนนะครับครับ
ผมขุนศึกเจอกับช้างศึกคู่นี้พี่ว่าไงบ้าง?
เป็นมวยจังหวะเตะต่อยศอกรุนแรง
หน้าเสือแรงเชียร์แข็งครับ

ส่วนช้างศึกนี่มวยสูงยาวเตะเข่าปั้มตีรุนแรง

มวยคู่นี้ต้นอยู่ที่ขุนศึก
แต่ยืดไปแล้วนี่ผมดูไปที่ช้างศึกครับ
ช้างศึกนะครับเกมยาวแล้วก็คู่รองเพชรศรีนินกับจรวดศึก

ครับ คู่นี้อยู่ที่เพชรศรีนินครับสูงยาวเข่าแรง

ผมชอบฟ้าลั่นกับช้างศึกนะครับวันนี้เอาเวลาหมดแล้วนะครับ

โชคดีทุกโชคดีมีชัยทุกท่านนะครับผมสองคนก็ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ

เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ตอน ตอนบ่ายสองก็ให้ เขาจัดการอีกทีนึงแล้วกัน นะครับ เอออ่า ครับครับ
เกี่ยวกับเรื่องของทีมชาติไทยหรือว่าอะไรทุกอย่างที่เราเชียร์กัน
หลังจากนี้ถึงแม้จะไม่มีรายการแล้วก็ร่วมกันชม
ร่วมเชียร์ผลงานของนักกีฬาไทยต่อทางช่องไทยรัฐทีวี
ก็มีทุกช่วงข่าวนะคะในช่วงเรื่องรอบขอบสนาม
ครับ ไทยรัฐยังเชียร์ไทยแลนด์ตลอดไปและตลอดกาล ครับ
ตราบใดที่ทีมฟุตบอลชาติไทยและนักกีฬาไทยแข่งขัน
ครับเอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือรายการในวันนี้นะครับ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป